คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวสะเทือนใจคนรักกระต่ายกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจมาก
ตาจะไหลอะคือโอ้โหจิตใจคุณทำด้วยอะไร
ค่ะเป็นเหตุการณ์คนในครอบครัวเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
แอบตัดคอกระต่ายที่ชื่อว่าเจ้าข้าวปุ้น
แล้วเรื่องราวเนี่ยมันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่า
เกิดจากพลทหารรัชชาแทร่เต็ง
ลำดับญาติกันก่อนนะพลทหารรัชชาแซ่เต็งเนี่ย
ไปแต่งงานกับนางสาวทิริถาพร
วังแก้วแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่บ้าน
นางคำตาชาวป่าซึ่งเป็นยายของฝั่งเมีย
ซึ่งในครอบครัวนั้นเขาก็ยังมีนายคมคาย
ลูกชายของคุณยายคำตาเนี่ยพร้อมกับครอบครัวอาศัยอยู่ด้วย
ก็คือเป็นครอบครัวใหญ่อาศัยด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน
คือมียายมีหลานสาวแล้วก็หลานเขยคือพลทหารรัชชา

ทีนี้มันเป็นประเด็นเพราะว่าพลฐานรัชชาเนี่ย
เขาไปซื้อกระต่ายอายุสักประมาณสองเดือน
มาให้เมียเลี้ยงก็คือมาให้สิริถาพรเลี้ยง

ขณะที่นายคมคายเนี่ยก็คือลูกชายของยายเนี่ย
ชอบเลี้ยงนก ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ย
คุณยายเนี่ยเห็นบอกว่านกของลูกชายเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจไปเคาะที่กลงนก
แล้วก็บอกให้นำไปเลี้ยงที่กระท่อมปลายนา
จากนั้น นางคำตาก็คือคุณยายเนี่ย
ก็ไปเก็บผักบุ้งมาให้กระต่ายกิน
นี่แหละค่ะนายคมคายก็เลยไม่พอใจ
ไม่พอใจเพราะว่าไปรัก กระต่ายมากกว่านกของเขา กระต่าย
คือนกเนี่ยเป็นนกกรงหัวจุกแล้วตอนเขาบอกเขาบอกว่า
แม่ไม่ได้เคาะกรงนะแม่ทุบกรง

นั่นสิทำแบบนี้ได้ไงผมก็น้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกัน
หลังจากนั้นค่ะพลฐานรัชชาแล้วก็ภรรยา

ข้าวปุ้นไว้ในกรงหน้าบ้าน

ลงในเฟซบุ๊คเพื่อไปหาบ้านใหม่

เดี๋ยวก็จะมีปัญหากันอีกก่อนหน้านี้เขามีปัญหากันแล้ว
หลังจากนั้นสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ

กลับเข้าไปในห้องนอนไปเล่นด้วยกัน
สุดท้ายมาพบเรื่องอนาจใจ
เรื่องสลดใจเพราะว่าเจ้าข้าวปุ้นเนี่ย

แต่คือคุณผู้ชมเห็นเนอะมันมีสองชิ้นแยกกันอยู่

ฟังเสียงพลทหารรัชชากันหน่อยนะคะ
แกเฉยว่า ใครทำน้าแกก็เลยว่าน้าแกทำผมเลยเงียบๆไป ใครทำ
ก่อนช่วงหนึ่งผมคิดไปคิดมาโพสต์ลงกลุ่มเลย ทำไมแกถึงทำอะ แกบอกเหตุ
ผลไหม ก็ที่ยายแกพูดนะครับ ประชด

ประชดมากกว่าแบบยังไงอะ

สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าลูกชาย
จึงไปฆ่าตัดคอกระต่ายประชดแม่
ว่าที่ทำแบบนี้ลงไปน่าจะเป็นเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นนะคะ
ส่วนตำรวจบอกว่าหลังจากที่สอบปากคำผู้เสียหายเสร็จสิ้นแล้ว
วันนี้ก็จะเรียกตัวนายคมคายซึ่งถูกเป็นคนระบุว่าเป็นคนฆ่าตัดคอกระต่ายมาสอบสวน
แล้วก็แจ้งข้อหาคือทารุณกรรมสัตว์
ซึ่งถ้ารับสารภาพก็จะส่งฟ้องศาลมีโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
แต่ถ้าเกิดว่าปฏิเสธก็ต้องมีการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เพราะถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์อย่างรุนแรงมาก